ช่วงนี้เรามีอุทาหรณ์เรื่องของการไปทำงาน
มีช่างเหล็กคนหนึ่งเขาก็กำลังที่จะเอาอุปกรณ์
ขึ้นไปซ่อมหลังคาหลังคาของสาราในวัดแห่งหนึ่ง
แต่พลาดท่าไปถูกเสาไฟฟ้าแรงสูงช็อต

นาทีที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิใต้เต็กเสียงตึง
แล้วก็หน่วยแพทย์ฉุกเฉินของศูนย์นเรนทรนครศรีธรรมราช
ก็พยายามเข้าไปช่วยชีวิตนายพงศกรขวัญอ่อนอายุสี่สิบปี
เป็นชาวตำบลนาซายอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะ
ไปช่วยช่างเหล็กเพราะว่าเขาทำงานเป็นช่างเหล็กโครงสร้างหลังคา
ประสบอุบัติเหตุถูกไฟฟ้าแรงสูงช็อต
ขณะที่นำเหล็กขึ้นไปเชื่อมหลังคาสาราการประเรียนของวัดโพเสด็จอำเภอเมือง
จังหวัดนครศรีธรรมราชอยู่ที่ตำบลโพเสด็จเนี่ย
เจ้าหน้าที่เนี่ยปีนขึ้นไปแล้วก็ไปช่วยเหลือค่อนข้างจะยากลำบาก
ใช้เวลาในการช่วยเหลือสักประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้
ก็สามารถนำร่างของนายพงศกรลงมาได้นะครับ
นายพงศกรเนี่ยได้รับบาดเจ็บที่ลำตัวท่อนแขนก็ถูกไฟช็อต
ผิวหนังไหม้เกรียมนะฮะเสื้อผ้าถูกไฟไหม้บางส่วนแล้วก็หมดสติไป
ทางด้านของกู้ภัยต้องใช้เปรย์แบบกระเป๋าหุ้มร่างของนายพงศกร
แล้วก็ใช้เชือกโรยตัวส่งมาจากข้างบนลงมาที่พื้น
ก่อนที่หน่วยฉุกเฉินของแพทย์ฉุกเฉินศูนย์นเรนทรไปรับตัว
แล้วก็รีบประถมพยาบาลนะครับก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช

เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานนะครับบอกว่า
พงศกรเนี่ยลำเลียงเหล็กแปรขึ้นไปด้านบนไปเชื่อมกับโครงหลังคา
ปรากฏว่ามันเกิดเสียงดังคล้ายกับเสียงระเบิดขึ้นมา
พอวิ่งไปดูพบว่านายพงศกรถูกไฟฟ้าช็อตหมดสติไปแล้วครับ
ร่างกายไหม้ผู้พองไปหมดเลยนะครับ
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าที่เข้าไปช่วยเหลือแล้วก็นำตัวลงมาได้
อาการล่าสุดก็ยังคงอยู่ในขั้นวิกฤตนะครับ
ต้องเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดนะครับ
การทำงานในที่สูงนะคะเรื่องของอุปกรณ์ safety เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ